ว่าใครจะไปไหนอย่างไรดิฉันไม่รู้

มีคนดวงดีดวงเฮงเขาเป็นเศรษฐีใหม่ของประเทศไทยไปแล้ว
รับไปเลยเหนาะสองใบสิบสองล้านบาท
ไปดูโฉมหน้าเศรษฐีกันหน่อยจ้า

คุณพงศักดิ์สุวรรณศรีอายุสี่สิบห้าปี
และคุณศรีภัยฤทธิเตอายุสามสิบเจ็ดปีนะคะ
เป็นโฉมหน้าของคนดวงดีดวงเห็ง
อยู่บ้านเลขที่หนึ่งสามหกหมู่หก หมู่บ้านถาวรนะคะ
บนมหาชัยอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนม
สองสามีภรรยาเนี่ยเขาคือผู้โชคดีที่ถูกสลากินแบ่งรัฐบาลงวดล่าสุด
ก็คือเมื่อวานนี้สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสอง สองใบ
ได้รับเงินรางวัลอย่างที่บอกนะคะสิบสองล้านบาทค่ะ
ซึ่งสองคนนี้เขามีอาชีพรับเหมาก่อสร้างนะ
ปกติเนี่ยก็พี่เขาบอกว่าจะซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลแบบนี้ทุกงวดเลย
ก็มีแม่ค้ามาขายให้ที่ไซส์เกาะสร้างที่จังหวัดสกลนคร

ว่าผู้สื่อข่าวเขาไปถามว่าเอ๊ะ
แล้วที่ถูกเนี่ยนะมันมีแบบว่าเหตุดนใจอะไรไหมอะไรไหม

พระที่มาพรมน้ำมนต์ให้
บอกว่าจะมีโชค

นี่ไงก็ได้โชคได้ลาบกันไปเลยนะคะแล้วก็พอซื้อเลขติดเอาไว้เนี่ยนะ
กลับมาเยี่ยมบ้านในช่วงสงกรานก็เลยฟังดูไทยรัฐทีวี
อ้าวผลสลากินแบ่งรัฐบาลออกทราบว่าตัวเองเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โหดีใจมากดีใจขนาดไหนรู้ไหม

เป็นลมล้มพับขาอ่อนไปเลย

ประถมพยาบาลกันนะคะแต่ว่าโชคดีไม่ได้เป็นอะไรมาก

ศรีภัยเขาก็บอกว่าก็เดี๋ยวหลังจากที่ได้เงินมาก็จะแบ่งเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญ
แล้วก็ไปใช้หนี้แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกด้วย
ซึ่งตอนนี้ลูกก็ยังเรียนหนังสืออยู่นะคะ
แต่ก็ยืนยันว่าจะยังคงทำอาชีพรับเหมาก่อสร้างต่อไป
เพราะว่าเป็นอาชีพที่เลี้ยงดูครอบครัวมาตั้งแต่เดิมนั่นเองนะ
ก็แสดงความยินดีกับครอบครัวนี้ด้วยนะคะ
โชคดีมากเลยถูกรางวัลที่หนึ่งไปเลยสองใบสิบสองล้านบาทนะคะ
ถึงแม้ว่างวดนี้จะยังไม่ใช่งวดของเรานะคะ
แต่ไม่เป็นไรสิบห้าวันหน้าเจอกันใหม่จ้ะ
ฝากไว้ก่อนเถอะ นะ ก็สำหรับคนที่แพ้ก็ ดูแลกันก่อนไปนะ ดูแลตัวเอง คนที่แพ้ก็ต้องดูแลตัวเอง